ดวงเขาเป็นยังไงฮะในวงการบันเทิง
คนในวงการบันเทิงที่ที่ดูจากดวงแล้วสามารถดำเนินชีวิตในวงการบันเทิงได้
ก็ต้องมีราหูเด่น พระศุกร์เด่น
ตัวของสันเนี่ยมีลาหูเป็นเกษตร คือเด่น
ดาวสุกเป็นมหาอุดคือเด่นดาวสองตัวนี้เด่น
แต่ราหูเป็นวินาศกับตัวเอง
แปลว่าอะไรรู้ไหม แปลว่า ภาพทุกภาพในเกี่ยวกับวงการบันเทิงที่ซันเคยวาดหวัง

หมายถึงว่าเคยฝันว่าจะเป็นอย่างนี้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้
อาจจะไกลหรืออีกแบบหนึ่งเลยก็ได้

หรือบางทีบางเรื่องบางอย่างคาดหวังไว้เป็นอย่างนี้

ไม่ได้คาดหวังกลับได้ มันจะเรียกดวงพลิกล็อกกับตรปัด

ก็ไม่ดังแต่ไปดังอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ไม่ได้หวังว่าอยากจะให้ดัง
คือมันเป็นสิ่งที่นอกเหนือความคาดหมาย
ในความเป็นสตาร์หรือดาวดวงนี้ของดวงชะตาสัน

เดินไปแล้วก็มีคนมาขอให้รูปมามาพูดถึงเราอะไรเงี้ยครับ

มีเสียงกระแสตอบรับมาว่าแบบหยิ่งอะไรเงี้ย
บอกผมไม่ได้ยิงพี่ผมทำตัวไม่ถูก

ผมแบบเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่แบบ อยู่ดีก็อยู่ดีมีชื่อเสียง
ทุกคนมารุมขอถ่ายรูปอะไร เงี้ยทำตัวไม่ถูก ครับ
มาออกรายการใหม่นะเวลาถามอะไรนะถามคำนึงแล้วก็ตอบคำนึงแล้วก็จบ
ไม่ได้คุยเยอะอย่างนี้นะ อันนี้ตกผลึกขอบคุณต้นหอมนะคะ
ตอบดีพูดเยอะชะ
เมื่อก่อนนะมารายการสัมภาษณ์คำหนึ่งบางที หลบตาด้วยไม่ตอบพูดคำเดียว

บางทีเรานะต้องต้องไปบอกกับพวกที่ดูแลศิลปินบอกว่านี่ถ้าอย่างนี้แกไม่ต้องส่งมา

ตอนนี้เป็นไงพอพี่มดเดินมาเปิดซิกแพคให้ดู
พี่มดเข้าไปกอดไปหอมไปโลมเลียเห็นเขาไม่ว่าอะไร
อยากจะเป็นดาราดังๆอยู่ดีๆตั้งแต่คบกับต้นหอมปุ๊บอยากจะเป็นพิธีกรขึ้นมาอย่างนั้นน่ะ อ๋อ

คือจริงผมค่อนข้างชื่นชอบงานพิธีกรมากครับ
คือได้มีโอกาสไปทำรายการท่องเที่ยวเป็นภาคสนามอะไรเงี้ยนะครับวันวานอะไรเงี้ยครับ

แล้วก็ผมชอบชอบถามคนอื่น ชอบรู้ว่าความคิดคนอื่นเป็นยังไง แล้วก็เขาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ผมผมชอบผมเป็นเด็ก hyper ครับผมชอบอยู่กับใครหลาย ๆ คนไม่ชอบอยู่คนเดียวครับ ก็เลย
ก็เลยชอบพิธีกรงานไม่ได้ชอบตัวพิธีกรนะชอบงานพิธีกร

ครับผม เออ เออเออเออ นี่เดี๋ยวนี้พูดเป็นเนาะเมื่อก่อนมันพูดไม่เป็นเนาะ
ตามดวงเขาเป็นคนเจ้าชู้ไหมคนนี้

หรือจะให้เขาเล่าไหมให้เขาเล่าไหม
เรื่องความรักเนี่ยมันมีอย่างนะ ดาวความรักเป็นอุตสาหะตัวของซันพยายามจะใฝ่หารัก
แล้วก็มักจะถูกเพื่อนฝูงชักนำหรือชี้นำในทิศทางบางอย่างบ้าง
แต่ซันก็มีกรอบกติกาในจิตวิญญาณที่แม่ถ่ายทอดมาในเรื่องของความรักการให้เกียรติเนี่ย
ลึกซึ้งนุ่มนวลพอสมควร เพราะฉะนั้นท่าทีและทีท่าของซันจึงสุขุมคัมภีรภาพไม่ใช่เป็นเหมือนแบบเสือล่าเหยื่อ
โอ้ไปทางนู้นด้วย ชายเป็นคนเจ้าชู้ไหมถามจริง

ก่อนหน้านี้ยอมรับเลยครับว่าเจ้าชู้มากครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่มีแฟนมาแล้วเลิกกับแฟนคือผมเจ้าชู้เอง อืม อื

ได้เรียนรู้อะไรไหมจากคนนี้จะมาปรับปรุงยังไง
เรียนรู้เยอะเลยครับเพราะว่าจริงเนี่ย ผมรู้สึกว่าผู้ชายที่เท่คือผู้ชายที่คบผู้หญิงคนเดียวและรักษาผู้หญิงคนเดียวให้ได้นานที่สุด
ดีกว่าผู้ชายที่ไปคบกับผู้หญิงหลายคน
และกับต้นหอมนี่แหละไปตกลงพูดคุยกันที่แบบมันจีบกันอะตกลงกันว่าจะเป็นแฟนจะจีบกันมันตรงไหน
ผมแค่ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการที่เขาทำพิธีกรครับ เออเห็น

ใช่ใช่ผมผมไม่คิดไม่คิดว่าเขาจะมาคุยจริงจังด้วย
ตอนแรกผมก็คุยแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานเฉยๆครับ

ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะคุยกับแบบนี้หลายคนหรือเปล่าอะไร

รู้สึกว่าเขาน่าจะแอ้วไปเรื่อยหรือเปล่า
อะไรเงี้ยเพราะเขาเล่นเบอร์สิบเวลาใครมาเขาจะเล้าโลมอะไร ครับ เออเออ เออ
ไปไปมาๆพอมารู้จักตัวตนเขาจริงๆเนี่ย
มันก็ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นนะครับ
เหมือนเขาเล่นจบในงานเขาก็จบอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่เขาไม่จบกับเราไง

มันก็เลยทำให้เราได้คุยกันอยู่เรื่อย
มันก็ได้ปรึกษากันได้คุยกันได้เรียนภาษาอังกฤษด้วยกันเจอกันทุกวันอย่างเงี้ยครับ

จุดเริ่มต้นคือเรา เจอกันในรายการ ทำงาน
แล้วเขาเขาก็ชวนไปกินข้าวกับพวกพี่ภาคกุ้งด้วย พวกพี่ออสกิรติ
อยู่กับฉันมาตั้งนานไม่เคยชวนฉันกิน
ใช่ไงตอนนั้นคิดอะไรไหมในหัวหรือเริ่มชอบเรียงหรือยังไม่มีอะไร
ตอนนั้นไม่ได้คิดครับก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นพี่ที่น่าเคารพในวงการคนหนึ่ง ครับผม
ก็เลยไปกินข้าวกับเขาแล้วก็ไปกับช่างแต่งหน้าเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ

ครับ อ๋ออุ้ยน่ารักเนอะ อีก นี่อีกคนนึงก็ว้าเวไง อีกคนนึงก็โหยหาไอ้คนนู้นมันว้าเวอยู่อย่างงี้ ปกติ ใคร

จริงผมอยากให้มันยาวกว่านี้อีกครับ
แต่ว่าแบบแรงเชียร์มันเยอะแล้วก็เราก็ตอบเลี่ยงกันมาเยอะแหละอะไร
เราอึดอัดเราเราเป็นคนตรงด้วยครับ

สักพักหนึ่งพอเราเรียนรู้กันเราพยายามปรับตัวเข้าหากัน
ผมจะเป็นฝ่ายยอมมากกว่าเพราะผมเป็นผู้ชายครับ
ใช่เป็นผู้ชายก็ต้องยอมแบบปรับตัวเพื่อเขาอะไรอย่างนี้ครับ
สักพักหนึ่งพอมันเริ่มจะไปได้ดี ก็เลยก็เลยยอมรับเลยครับว่าคบกัน
ขอดูดวงซะหน่อยไหมฮะว่าดวงความรักเขาเป็นยังไง
ความรักในดวงชะตานี้จะเป็นความรักที่เป็นความสุขแหกข้อแหกกฎของชาวราศีมีน
ชาวราศีกันพิจิกมีนเป็นราศีที่มักอาภาพรัก
แต่ดวงชะตานี้จะเป็นดวงชะตาที่สมหวังในความรัก

ไม่ใช่ดูเพราะเอาใจแต่มีตักกะ
แล้วนับวันที่คนที่เป็นแฟนคลับรายการนี้ก็จะเข้าใจ
ตะกะของสันตะกะทำไมคนเกิดราศีมีน

แต่ไม่มีในดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาเพียงแค่เข้ากฎเกณฑ์ว่าราศีอาพับรัก
แต่ดาวที่เป็นดาวตัวแทนชี้เหตุแห่งการเกิดรักไม่ได้เสีย
ศุกร์เป็นมหาอุดแปลว่าดาวแห่งสวาสสัมพันธ์ความรักนั้นบริบูรณ์

จะมีพลังในแบบเต็มเปี่ยม
ดาวอังคารของสันมีตำแหน่งเป็นประแปลว่าปูปูปะปะ
แต่มีตำแหน่งเป็นราชาโชคฉลกเฉลา

ใครก็อยากจะ ตามดวงชะตานี้
แต่ใช่ถึงที่สันนั้นจะแข็งแกร่งดุดหินผา

เขาถูกหล่อหลอมดวงจิตให้คิดพิษวาสรักไข้เหมือนกับมารดา
รักบุตรบุตรรักมารดาที่เคยมีมาต่อแม่แห่งตน
สุดท้ายแล้วสันจะเลือกต้นหอมที่ ต้นหอมอยู่ราศีตุล
เห็นดวงแล้ววันนั้น เป็นคนโรแมนติกโคตรโคตร
เป็นคนละเอียดเป็นคนสะอาดระวังตัว
เป็นคนที่มีหลากหลายร้อยอารมณ์แบบเดาไม่ถูกบอกไม่ได้
แต่เป็นคนที่เหมือนจะลืมแต่นึกได้เหมือนจะไม่สนใจแต่สนใจเป็นคนที่น่าสนค้นหา
พอสันเจออย่างนี้เข้าไปโอ้โหแปลกแตกต่างไม่เคยเห็นเหมือนมีเมียร้อยคนอยู่ในร่างเดียวกัน

เรื่องที่เรื่องที่เจ้าชู้ก็จริงครับเพราะผมเป็นคนไม่จีบผู้หญิงก่อนครับ

ก็จริงอะแหละหน้าอย่างนี้ก็ต้อง อืม ครับ แล้ว

ที่ปรึกษาได้คุยคุยสนุก
ผมจะเดาอารมณ์เขาไม่ถูกแต่ละทีบางทีเขาเป็นคนที่เดายากครับ
จริง ๆ ผมก็ชอบศึกษาคนแต่ต้นหอมเป็นคนที่

เขาเรียกกันว่าไงให้เรียกต้นหอมหรือพี่หอม

โอ้ย จักรเดียม

คุณพ่อคุณแม่ว่าไงของทั้งสองฝ่าย
คือที่บ้านผมค่อนข้างจะวัยรุ่นครับพี่หนุ่มแหม่มคือ

แต่แต่ถ้าถ้าท่านมาอีกอีกอีกทีหนึ่งว่าจะชวนว่าจะ
ว่าจะว่าจะจับเจอกันเออประทับใจอะไรนอกจากเป็นที่ปรึกษาได้
เขาก็มีส่วนเติมเต็มที่ผมขาด
ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องที่ผม
บางทีเรื่องงานผมก็ปรึกษาที่บ้านไม่ได้ใช่ไหมครับ

แล้วก็เขาเป็นผู้หญิงที่จริงใจครับหายากในสมัยนี้อะไรเงี้ย

เอาละราศีไหนในช่วงนี้มีโอกาสได้กินย่าอ่อน
ราศีที่มีโอกาสที่จะได้กินย่าอ่อนนะ

ราศีอื่นมันอาจจะมีองค์ประกอบอื่น
เพราะฉะนั้นราศีที่มีโอกาสได้เคี้ยวย่าอ่อน
มีโอกาสได้ครองคู่กับคนอายุน้อยกว่า

ซันก็ต้องมีบางอย่างที่ต้นหอมยังเรียนรู้ไม่จบ

เพราะฉะนั้นต้องรีบรวบหางรวบหัว

แต่งงานให้มันมีลูกมีผัว

เอาละเว้ย อย่าขู่แขกรับเชิญสิคะ